เอาสรุปเอาเอาเรื่องที่ทุกคนแบบกังขานก่อนแล้วกันนะคะว่า
ตายจริงหรือไม่จริงอันนี้
ที่หลายคนกังขากันก็เพราะว่าอันดับแรกสุดเลยก็คือว่า

ให้คนที่เป็นเจ้าของร้านขายโรงศพอะ มารับแทน
แล้วเอาไปส่งที่วัดแห่งหนึ่งในพระนครศรีอยุธยานะ
พอนักข่าวไปถามว่าเออวัดไหนเขาบอกไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเขาจะโทรมาบอกระหว่างทางว่าวัดไหน
เขาบอกเฮ้ยเอาไปวัดไหนยังไม่รู้เลยแถมไม่มีใครเห็นศพครอบครัวก็ไม่มารับศพ
ไม่ให้สื่อเข้าไปถ่ายงานเ พื่อ นก็ไม่มาครอบครัวอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้ อื ม
คนก็เลยกังขาว่าไม่ตายหรือเปล่าเพราะเห็นว่าอะเห็นว่าเป็นคนในเครื่องแบบ
เห็นว่าคุณพ่อเป็นยศถึงนายพลใช่ไหมเห็น ว่าเป็นนายทหารอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้อย่างที่บอกว่าจริงคุณแม่ของน้องจีจี้อะค่ะยืนยันตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
แม่เห็นกับตา เขาตายทั้งคู่ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยสูญเสียทั้งสองครอบครัว อืม ครับ อื
คุณแม่ของน้องจีจี้เป็นคนย้ำเองเลยจริงว่าแม่ขอยืนยันตรงนี้นะว่า
อีคิวเสียชีวิตจริงเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือแม่ก็ติดต่อลูกไม่ได้
แม่ก็เลยไปที่คอนโด ไปที่คอนโดน้องจีจี้ แล้วแม่เป็นคนเปิดประตูห้องเข้าไป ครับ อืม
เพราะว่าไปกับน้องสาวด้วยนะน้องสาวน้องจีจี้
แม่บอกว่าคือภาพที่เห็นแม่ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้
แต่คือแม่ยืนยันว่าแม่เห็นสองศพ ศพลูกแม่ศพหนึ่ง แล้วก็ศพอีคคิวอีกศพหนึ่ง
อันนี้แม่คือยืนยันจริงอะนะคะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าโซเชียลอาจจะกังขา
แต่อันนี้อย่างที่บอกแม่จีจี้ก็ไม่รู้จะมีเหตุผลอะไรที่ต้องปกป้อง
เพราะลูกเขาพูดตรงก็คือลูกเขาถูกฆ่าด้วยซ้ำถูกไหมคะ
แต่แม่แม่จีจี้น่ารักมากเลยนะแม่บอกว่าแม่ขอยืนยันกับโซเชียลนะว่า
น้องอีคิวก็คือเสียชีวิตจริง ลูกแม่ก็เสียชีวิตจริง อืม
ซึ่ง แม่กับแม่ของน้องอีคิวเนี่ยครอบครัวสองครอบครัวเนี่ยเขาก็คุยกันตลอด
เขา ก็รู้จักกัน คือเด็กสองคนตอนที่คบกันเนี่ยก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ เขาลิงก์กันตลอด ใช่ครับ
คือผู้ใหญ่สองครอบครัวรับรู้ ตอนที่เลิกกันผู้ใหญ่สองครอบครัวก็รับรู้อือฮึ
แต่ตอนกลับมาคบกันใหม่เนี่ยทั้งสองครอบครัวไม่รู้
มารู้ก็คือตอนเกิดเรื่อง ซึ่งแม่น้องจีจี้บอกว่าแม่ของอีคิวโทรหาแม่ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเลย ครับ
แล้วก็บอกว่าแบบเขาเสียใจจริงขออโหสิกรรมด้วย
ซึ่งแม่น้องจีจี้ก็บอกว่า ก็อภัยให้แล้วก็ขออโหสิกรรมเพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นเรื่องติดค้าง
เพราะว่าลูกเขาก็ไม่อยู่แล้วลูกอีกฝ่ายก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันคืออาฆาตไปแล้วมันไม่รู้จะจบยังไง
ซึ่งแม่น้องจีจี้ยืนยันเองเลยนะคะว่าแม่ของอีคคิวเป็นคนนิสัยดีแล้วก็สอนลูกดีมาโดยตลอด
ยอมรับว่าอาจจะมีตามใจลูกบ้างจนบางทีทำให้ลูกเนี่ยอาจจะติดนิสัยเอาแต่ใจ
เยียวยาอะไรเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ติดต่อมาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้ครอบครัวฝั่งอีคคิวเองก็บอกเหมือนกันว่า
ยินดีรับผิดชอบเยียวยาทุกอย่างเต็มที่
คุณแม่น้องจีจี้ก็บอกว่าก็มีการคุยกันแล้ว
ก็เดี๋ยวไอ้เรื่องค่าทำศพค่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวค่อยคุยในรายละเอียดกันอีกที

ทีนี้ประเด็นตายจริงตายปลอม
ตกลงคุณแม่น้องจีจี้ยืนยันว่าตายทั้งคู่จริง
คิวก็ตายด้วยทีนี้อีกหนึ่งประเด็นคือ

ใช่วันนี้ค่ะตำรวจก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คอนโดของน้องจีจี้ที่ย่านอโศกนะคะ

จีจี้เดินลงมาจากห้องพักชั้นสิบสี่

แล้วมันต้องใช้สแกนลายนิ้วมือ

แล้วก็ไม่ได้มีคนอื่นเข้าไปที่ห้อง
เท่ากับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มีแค่จีจี้เดินลงมารับอีคิวขึ้นห้องแค่นั้น
ไม่มีคนอื่นไม่มีคนที่สามเลยนะคะ
เรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งอะค่ะ

เขาทำถูกต้องตามขั้นตอนประมวลกฎหมาย

หรืออำพรางอะไรใดทั้งสิ้น
ทุกอย่างถูกรายงานออกมาตามข้อเท็จจริง

ไม่ว่าจะเป็นภาพกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็เก็บมาครบถ้วนหมดแล้ว
ย้ำอีกครั้งว่าเสียชีวิตทั้งสองคน
และไม่มีบุคคลที่สาม อยู่ในที่เกิดเหตุ อ่า
ทีนี้หลายฝ่ายบอกว่าโอเค
เข้าใจว่าสูญเสียทั้งสองฝ่าย
ทีนี้ในกรณีแบบนี้ถ้าในคดีอาญาค่ะ
คือถ้าผู้ก่อเหตุเสียชีวิตเนี่ยคดีมันจะถูกจำหน่าย
นึกออกไหมคะ สมมุติว่าถ้าคนที่หนึ่งไปฆ่าคนที่อืม
แล้วคนที่หนึ่งไม่ได้ตายเนี่ยโอเคคนนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
รับโทษทางอาญาติดคงติดคุกอะไรก็ว่าไป
แต่ถ้าคนที่หนึ่งไปฆ่าคนที่สองแล้วยิงตัวตายตาม

คดีมันจะถูกจำหน่ายเพราะมันไม่มีจำเลยแล้วเพราะจำเลยเสียชีวิต
แต่คนชาวเน็ตหรือว่าทุกคนเนี่ยเขาก็มองว่า

ปืนเป็นปืนมีทะเบียนซึ่งเป็นปืนของพ่อไอคิว
ครอบครัวยืนยันบอกว่าครอบครัวไม่ได้สนับสนุนให้คิวมีปืน
แต่อีคคิวแอบเอาปืนออกมาเองซึ่งเป็นปืนของพ่อ
ชาวโซเชียลบอกว่าแต่นี่มันคือเรื่องของการเลี้ยงดูไหม
การดูแลเด็กในปกครองหรือว่าคนในครอบครัวหรือเปล่า
อยากที่จะให้มีการเอาผิดกับเจ้าของปืนที่
เหมือนกับปล่อยประละเลยให้เด็กที่ยังเป็นเยาวชน
เพราะว่าอีคิวอายุสิบเจ็ดเนาะยังไม่สิบแปดปีเต็ม

เขาสิบแปดพฤศจิกายนนี้ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้เขาสิบเจ็ด
ใช่ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องเบลอหน้าเขาเวลาออกข่าว อ่าฮะ

คือเขาก็มองว่าคุณควรที่จะลงโทษหรือเปล่า

เรื่องนี้ตำรวจก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
เดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ถ้าเป็นการจงใจใช้อาวุธปืนเพื่อการก่อเหตุ
และเป็นความบกพร่องของเจ้าของปืนจริง
จะมีการเรียกเจ้าของปืนซึ่งก็คือพ่ออีคคิวนี่แหละ

แล้วดูว่าจะเข้ากระบวนการหรือว่าเข้าข่ายในเรื่องไหนยังไงบ้าง

ส่วนวันนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเพราะว่า
อีคคิวบอกตั้งแต่เมื่อวานว่าวันนี้แม่จะแถลงทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุปนิสัยลูกชาย
แม้กระทั่งว่าทำไมเยาวชนอายุสิบเจ็ดเข้าไปซ้อมสนามยิงปืนราชการได้
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยอายุไม่ถึงมันเข้าไม่ได้
แต่มันมีคลิปออกมาว่าโอ้โหบอกว่าลูกแอบเอาปืนออกมา

แต่สรุปแล้ววันนี้แม่เลื่อนนะคะแม่บอกว่าใจแม่ยังไม่พร้อม

แต่แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะมาแถลงข้อชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
บอกเรื่องของ วันเวลาอีกทีนึงว่าแม่จะแถลงเมื่อไหร่ ส่วนศพของ ครับ
คิวอยู่ที่วัดไหนที่ตอนแรกเมื่อวานได้ข้อมูลแค่ว่าวัดแห่งหนึ่งที่
อยุธยาอยู่วัดเสนารามราชวรวิหาร ที่พระนครศรีอยุธยา ครับ อืม
ซึ่งงานเนี่ยก็จัดเฉพาะส่วนตัวคือเฉพาะครอบครัวค่ะก็ไม่ได้ให้สื่อเข้าไปถ่าย
ถ่ายภาพ ซึ่งจริงอันนี้ต้องบอกว่า ขออนุญาตความเป็นส่วนตัว
เป็นสิทธิ์ของครอบครัวเขานะคะ นะฮะ อ่า ก็ ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เขาจะเปิดหรือเปล่าถูกต้องไหมล่ะ ซึ่งตอน ใช่เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของของครอบครัว
ที่เขาจับตามองคือแม่จะออกมาแถลงข่าว วันนี้เขาคนเขารอกันเพราะมันมีหลายเรื่อง
เออลูกคนเดียว ลูกคนเดียว ไม่มีน้องสาวมีน้องสาวน้องอีคิวใช่ไหม
มีน้องสาว เพราะน้องสาวก็ฟาดอยู่เหมือนกัน มีน้องสาวเพราะน้องสาว ฟาดอยู่เหมือนกัน แต่ลูกชาย
น้องสาวเขาก็ฟาดหนักอยู่เหมือนกันก็คือใครฟาดพี่เข้ามาเขาก็เสียเหมือนกัน
เหมือนฟาดครอบครัวเขา ฟาดอ่าฮะ เขาเหลือลูกคนเดียวก็เหลือลูกสาวแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการวางตัวการทำตัวนะครับ ใดๆแต่ก็นั่นแหละ
ที่ เหมือนที่แม่น้องจีจี้พูดแหละค่ะว่าคือมันก็สูญเสียทั้งสองฝ่ายโอ้โหน้องสาว

ใช่แต่ว่ามีทั้งพ่อเลี้ยงด้วยแล้วก็พ่อจริงด้วย

เขาก็บอกว่าอยากสารฝันต่อของน้องจีจี้
เพราะล่าสุดก่อนที่น้องจีจี้เสียชีวิตเนี่ย
เขาอยากทำเซรั่มบำรุงผมเป็นแบรนด์ของเขาเอง
แล้วเขาก็ได้ติดต่อโรงงานแกะสูตรมาเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็คุณพ่อบอกว่าอ่าฝากบอกตามข่าวด้วยว่าถ้า
แกะสูตรที่แกะไปเนี่ยโรงงานไหนที่รับทำไปแล้ว
ให้มาบอกเขาด้วยเขาอยากทำเซรั่มเป็นลูกสาวเนี่ย
ชื่อลูกสาวเขาออกมาขายตามฝันของน้องจีจี้
นะฮะอันนี้ก็ล่าสุดทางคุณพ่อน้องจีจี้ได้แจ้งให้ทราบกันนะครับ